ธุรกิจของเขากล่องเช้าปิดไปเลยจ้ะยาว

ที่เป็นข่าวไปเนาะนี่ไง
นะก็เลยต้องปิดร้านปรับปรุงไปอีกยาวเลย
แต่ว่าล่าสุดคุณผู้ชมค่ะอัปเดตนิดนึงแล้วกัน

ก็คิดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คงตามเรื่องให้อยู่

ส่วนเรื่องป้ายเนี่ยสูงกว่าแปดเมตรที่ขึ้นไว้หน้าร้านนะ

พร้อมเขียนข้อความว่าปลุกพลังในตัวเอง
ตอนนี้ก็กลายเป็นไวรัลฮิตเลยคุณผู้ชม
มีคนมาเต้นตามพี่ป๋อเช็คอินอยู่หน้าป้ายกัน
ยกใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ
ขออนุญาตอัปเดตนิดนึงก็แล้วกันนะครับ

ยังไงก็คงอยู่ในขั้นตอนของการสืบสวนสอบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ

ประมาณน่าจะแปดถึงสิบเมตรขึ้นป้ายใหญ่มากเลยว่า
เราไม่ยอมท้อเราจะสู้ต่อไป
เป็นกระแสไวรัลเลยนะครับที่พูดถึงกันนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้มีคนเริ่มไปเต้นที่ป้ายโฆษณาแล้ว
เออเอาสิเอาเลยไม่เป็นไรนะครับ
อย่าลืมแวะดื่มชากาแฟแล้วก็ทานสเต็กแสนอร่อยด้วยกันแล้วกันนะครับ
ที่กองชายี่สิบสี่จังหวัดเพชรบุรีเราไม่ท้อและเรามีป้ายใหญ่มาก
เข้าใจพี่ป๋อเลยนะที่ขึ้นป้ายเนี่ยให้กำลังใจตัวเองด้วย
ให้กำลังใจคนที่กำลังท้อถอยด้วยนะคะ

เพราะว่าอะไรเกียร์ถอยเนี่ยเขาลืมไปแล้ว

ตามจับให้ได้แล้วกันนะคุณผู้ชมนะ

ถ้าใครไปหัวหินนะคะไปกลับนะคะต้องเข้าในข้างในชิดในหน่อย